นับจากนี้ทุกพื้นที่

กระแสตั้งแต่ได้มงจนถึงทุกวันนี้
มีข่าวน้องไม่เว้นแต่ละวันคุณค่ะ

เริ่มกันที่เรื่องที่น้องสุดแสนจะภูมิใจเลย
บอกแล้วอิงฟ้าทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตขนาดนี้นะคะ
ก็นี่เลยจัดไปเลยค่ะสีแดงแรงฤทธิ์
ถอยรถคันใหม่ให้คุณแม่เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของแม่
น้องบอกไปเซอร์ไพรส์แม่นะคะแล้วตอนที่แม่เห็นเนี่ยโอ้โหแม่ดีใจจนร้องไห้คุณ
แล้วก็หลายคนจับตามองอารสเขาก็สวยคุณแม่ก็ดีใจด้วยแล้วก็ดีใจ
อยากจะไปเสี่ยงโชคกับอิงฟ้าบอกนะฮะอิงฟ้าก็เบรกไว้ก่อนนิดนึงคุณพี่ค่ะ

ต่ออีกเรื่องที่ปังอลังการค่ะก็คือ
น้องอิงฟ้านี่นะคะได้มีโอกาสไปรำบวงสวง
สารองค์พ่อวิมุตยะไลนาคาราช
ในงานบวงสวงบ้านมหาเห็งสู่มหารานี

ประจำปีนี้ที่สะแก้วคุณผู้ชม
ฟ้าบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่
ระหว่างที่รำนี่นะคะเหมือนเกิดปฏิหารบางอย่างขนลุกขึ้นมา
จากเรื่องงานที่ว่าปังแล้วปังอีก
มีข่าวว่าตอนนี้ค่าตัวโอ้โห
หลายคนอยากรู้นะออกงานไม่เว้นแต่ละวันแบบนี้ดังขนาดนี้
ค่าตัวอัพขึ้นเท่ากับดาราซุปตาของวงการบันเทิงแล้วหรือเปล่า
น้องบอกว่าเอาจริงพี่หนูทำงานทุกวัน
แต่ว่าไม่ได้ทราบรายละเอียดเรื่องนี้ทั้งหมด
แล้วก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเล็กตัวน้อยอยู่
ไม่กล้าไปเทียบกับคนดังในวงการหรอกค่ะ
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่น้องอิงฟ้าบอกว่า

กไก่นหนู
ไดเรคมาคุยพูดตรงไดเรคมาจีบนั่นแหละ
น้องอิงฟ้าจะบอกไหมว่าตกลงแล้ว
กไก่นอนหนูในวงการบันเทิงที่มาจีบเนี่ยเป็นใครกัน
เป็นคนไม่ชอบตอบ

ใครที่เพิ่งแบบล่าสุดอะไรอย่างนี้เราก็เลยพูดไป

คนนู้นคนนี้เพราะว่าทำให้คนอื่นเขาเสียหายด้วย

ค่ะคนเรามันก็อยากมีคนคุยอยากมีแฟน
แต่ว่าด้วยเวลาณตอนนี้อะไรอย่างนี้เราก็โฟกัสเรื่องของงาน
เสียงผู้มันค่อนข้างดังมากเราเป็นคนขี้ตกใจด้วยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงผู้เลยแล้วก็สมาธิอยู่ตรงนั้น
ก็ลำเสร็จก็ค่อนข้างที่จะแบบมือสั่นตัวสั่น
ก็ control ตัวเองไม่ได้สักพักหนึ่ง อืม นะชัดเจนนะจ๊ะตอนนี้เขาโสดอยู่ แต่ก็อยากรู้ต่อเหมือนกันนะว่ามีใครมาจีบแต่เอาจริงๆเชื่อว่าน้อง